คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิต
ตัดกับแจ้งวัฒนะย่านหลักสี่นะฮะ
มีรถเก่งคันหนึ่งเขาเหมือนจะเปลี่ยนเลนกระทันหันนะฮะ
เบียดกันกับรถจักรยานยนต์โอ้โหแทบจะวางมวยกันเลยครับ

ขับรถให้นายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลง
เพจให้เดี๋ยวผมลงเพจให้

จากภาพนี้เราเห็นอย่างหนึ่งจากภาพนี้เลย

เป็นเส้นทึบคู่ด้วยนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเลนซ้ายหรือเลนขวาก็ไม่สามารถเปลี่ยนเลนได้
ที่รถเก๋งอยู่บังคับเลี้ยวซ้ายไปแจ้งวัฒนะแต่เขาตีขวาออกมาเพื่อตรงไปทางดอนเมือง
ซึ่งมันไม่ได้ อันนี้ผิดแน่ๆอยู่แล้วนะฮะเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะเหตุการณ์มันก็วุ่นวายเล็กน้อยแทบจะวางมวยกัน
เขาบอกว่าผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้เขามีบัตรข้าราชการแขวนที่คอด้วยนะซึ่งลักษณะคือเขาเป็นคนขับรถให้เจ้านายครับ
แล้วก็ต่อว่าคนไม่รู้ใครขวางใครเบียดใคร
เขาก็เถียงกันมีการบีดแตรกันอะไรแบบนี้
คนถ่ายคลิปก็อ้างว่าชายเสื้อเหลืองขับรถเก๋งเบียดเข้ามา
เบียดทั้งแซงในช่วงของการจราจรติดขัดหนาแน่น

อย่างที่บอกว่ารถเก่งมันต้องบังคับเลี้ยวซ้ายไปแจ้งวัฒนะ
แต่เขาเนี่ยตีขวาออกมาทับเส้นทึบแล้วก็พยายามจะตรงไป
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าแน่นอนผิดกฎจราจรแล้วก็หัวร้อนใส่คนอื่นด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราไปเจอคุณบอลนะฮะเป็นนามสมมุติ
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่คนนี้นะฮะ
เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังขับรถไปทำธุระแถวดอนเมือง
ระหว่างนั้นเนี่ยพอถึงใกล้แยกตรงนี้นะที่เรียกว่าแยกหลักสี่แจ้งวัฒนะเนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกว่ามันเป็นทางที่ต้องบังคับเลี้ยวซ้ายไป
แล้วก็เข้าไปยังแจ้งวัฒนะแต่รถเก่งคันนี้จู่เนี่ย
เลี้ยวตัดเข้าไปเลยนะเบียดเข้าไปต้องการจะตรงไปดอนเมือง
ซึ่งก็ผิดอยู่แล้วล่ะนะจุดนั้นเป็นเส้นทึบห้ามเปลี่ยนเลน
ตัวเองก็เลยบีดแตร่เตือนไปทำให้คนขับรถเก่งไม่พอใจ
ลงไปด่าเขาแล้วก็พยายามไปทำร้ายเขาด้วย
คุณผิดคุณแทนที่จะขอโทษ แต่ว่าคุณไม่ขอโทษ
แล้วคุณยังมาแสดงอาการแบบนี้ใส่ซึ่งมันไม่ถูกต้อง

ก็เราเห็นบัตรเขาห้อยบัตรแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นสังกัดไหน
แต่ว่าก็อาจจะเป็นข้าราชการ
ผู้เสียหายก็ย้ำนะฮะว่าการที่เอาคลิปไปโพสต์เนี่ย
อยากให้ทุกคนที่ขับรถปฏิบัติตามกฎจราจร
ลดการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับชายในคลิป
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นได้ยินเสียงเมื่อสักครู่ตอนที่ปล่อยคลิปนะ
ผู้หญิงที่เป็นเจ้านายเขาที่นั่งอยู่ข้างหลัง
จังหวะนี้จะมีเสียงผู้หญิงที่นั่งอยู่ว่าขอโทษ
ยกมือขอโทษคนขับรถมอเตอร์ไซค์
แต่คนขับที่เป็นลูกน้องเขาเป็นคนขับไม่ยอมขอโทษ
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาจะว่าอย่างไรนะครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะเรื่องของกฎจราจรแล้วก็เรื่องของการใช้อารมณ์นะคะช่วง